กันที่ข่าวแรกก็ความดราม่าครุกลุ่น
มาเลยนะคะคือเล่าไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วล่ะ
สำหรับรถปอเช่สีม่วงเจ็ดล้านบาทนะคะ
พี่โก้พี่โก้สุชาติเนี่ยจู่ก็มีรถปอเช่คันหรูคันงามมาจอดอยู่ที่บ้าน
หลายคนก็เลยอยากรู้ว่าอ๋อหลังจากแบ่งสมบัติ

เทิงไทยรัฐได้รับการยืนยันเลยนะคะว่า
รถดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ของพี่โก้
เพราะว่าเจ้าของรถตัวจริงคือเจ๊หนึ่งบางปูค่ะ
ก็เดี๋ยวว่าอาจจะลองทรงลองซื้อดูก็เรื่องของเขา
เขาว่าอย่างนั้นนะคะเออนะคะ
ส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นถึงขั้นให้ยืมรถหรูแบบราคาแพงขนาดนี้นะคะ
มีอะไรในกอไผ่กันหรือเปล่าสำหรับเจ๊หนึ่งบางปูกับพี่โก้นะคะ
บอกเลยว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะจะมีไม่มีเดี๋ยวไปรอฟังอีกทีช่วงเย็นดีกว่า
แต่ว่างานนี้ความจริงมันมีอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะเจ๊หนึ่งบางปูที่เขาเป็นคนขายออนไลน์ได้ไหมคะ
ออนไลน์ยอดฮิตเลย ฐานะรวยนิสัยรวยนิสัยดีด้วยนะคะก็มีน้ำจงน้ำใจให้เพื่อนยืมปอร์เช่
ใจดีนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามกันตอนเย็นอีกทีหนึ่งว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรนะคะ